อีกเหตุหนึ่งเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกลางถนนนะครับ

เพราะว่ามีคุณตาท่านหนึ่งคอยประคองร่างของคุณยาย
ที่ไปขายข้าวต้มมัดแล้วก็ถูกรถชน

เหตุการณ์นี้ทำให้ชาวเน็ตเอาภาพมาแชร์เอาภาพมาลง
แล้วก็บอกว่าน่าสงสารมาก
ประนามคนขับรถที่ชนยายขายข้าวต้มมัดจนได้รับบาดเจ็บนะครับ
ที่มีคุณตาท่านหนึ่งคอยประคองร่างอยู่กลางถนน
ส่วนข้าวของกระจัดกระจายและรถจักรยานยนต์พ่วงพลิกคว่ำ
พร้อมข้อความว่าเหตุรถชนแล้วหนี
คนเจ็บหนึ่งรายหน้าโรงอิดแฮชแท็กสงสารยายขายข้าวต้มมัด
เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดบุรีรำนะครับ
ประนามการกระทำของรถที่ชนคุณยายแล้วหนีไปไม่รับผิดชอบนะครับ
ล่าสุดผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเดินทางไปที่บ้านว่าเหนือ
หมู่ห้าตำบลหนองเต็งอำเภอกระสังพบนางพรวนงาตาอายุหกสิบปี

นอนร้องคลวนคลางด้วยความเจ็บปวดอยู่บนเตียง
โดยมีญาติและชาวบ้านมาดูอาการอย่างใกล้ชิด
ดูสิสภาพของคุณยายนะฮะคือต้องทนกับบาดแผล
ทนกับความเจ็บปวดเพราะคุณยายสูงวัยแล้วนะครับ
คุณยายพรวนยังพอที่จะมีกำลังในการเล่าให้กับทีมข่าวของเราฟัง

จู่มีรถยนต์เข้ามาชนท้ายอย่างแรง

ส่วนรถเข็นที่ถูกชนกระเด็นมาทับตัวคุณยาย
คุณยายเจ็บปวดนอนร้องคลวนคลางด้วยความเจ็บปวดอยู่กลางถนน
ซึ่งหลังถูกรถชนนั้น รถคันนั้นนะได้ชะลอจอด
แต่แค่จอดแล้วก็ขับหนีไปอย่างรวดเร็ว
และจนถึงขณะนี้ยังไม่มีการติดต่อมา

ซึ่งคุณยายอาศัยอยู่กับสามีคือคุณตาเพียงลำพัง
มีอาชีพทำข้าวต้มมัดแล้วก็ปลูกเผือกปลูกมัน
เอาไปขายเป็นอาหารพื้นบ้านแต่ภาพนี้คุณ
ดูสิภาพนี้ที่เขาแชร์กันในโลกโซเชียลเนี่ย
น่าสงสารมากฟังเสียงคุณยายพรวนหน่อยครับ
มอไซค์มันทับอยู่ ยายมองไม่ค่อยเห็นหรอก
อืมก็อยากจริงคืออยากให้เขามารับผิดชอบไหม

จิตสำนึกไม่มีเลย
ด้านของนางอมาราเกือกรำนะครับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้า
ซึ่งเป็นคนช่วยดูแลคุณยาย

ก็ไปทำงานที่ต่างจังหวัดกันหมดนะครับ
ซึ่งคุณอำมาราก็เล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น
เมื่อวานนี้เวลาสักประมาณตีหนึ่งนะครับ
ก็ได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่าคุณยายพรวน
ถูกรถชนท้ายจนได้รับบาดเจ็บ
จึงรีบประสานให้คนไปช่วยนำส่งโรงพยาบาลกระสัง
ขณะที่ชาวบ้านส่วนหนึ่งได้ช่วยกันเก็บข้าวของ

โดยเฉพาะข้าวต้มมัดขนมเผือกมันแล้วก็สินค้าพื้นบ้าน
ที่คุณยายพรวนบรรทุกใส่รถเข็นพ่วงรถจักรยานยนต์
นำไปขายที่ตลาดสดเทศบาลกระสัง

คุณหมอได้ทำแผลแล้วให้กลับไปพักผ่อนที่บ้าน

ก็มีอาการปวดหัวแล้วก็ระบมตามร่างกาย

ก็ต้องให้เจ้าหน้าที่นะครับนำตัวคุณยายพรวน
ส่งโรงพยาบาลอีกครั้งเพื่อรักษาอาการบาดเจ็บครับ
เรื่องของคดีนั้นพันธ์ตำรวจเอกวิศนุอาพรพงศ์
ภูมิกับการสถานีตำรวจภูทรกระสัง
สั่งชุดสืบสวนเร่งหาเบาะแสคนขับ
แล้วก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดบนถนนสายสองสอง
ระหว่างบ้านหนองว่าบุรีรำในช่วงของการเกิดเหตุการณ์
ว่ามีรถต้องสงสัยที่ชนคุณยายแล้วหนีหรือไม่
เพื่อติดตามตัวมาดำเนินคดีต่อไปนะครับ